อยากจะได้ยอดขายดีบางทีมันต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางสิ่งบางอย่าง
นะอย่างร้านร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวรถบัส
ซึ่งเราเคยนำเสนอไปแล้วอยู่ที่จังหวัดราชบุรี จำได้
หาที่พึ่งทางใจไปหาอะไรที่มันยาวแล้วมันก็ใหญ่

ใช่สิรถคันเบอร์เลอร์เนี่ยครับ
คุณผู้ชมนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวบัสซิ่งอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
นี่ร้านนี้จริงเราเคยนำเสนอในรายการตลอดข่าวของเราแล้วนะ
เขามีจุดเด่นก็คือการตกแต่งด้วยรถบัสนี่แหละครับ
มาจอดไว้อย่างนี้เพราะว่าเขาบอกว่าโอ๊ยไปวิ่งงานไม่ไหวแล้ว
ก็เลยเอามาตกแต่งร้านแบบนี้สร้างจุดเด่นให้กับร้านนะครับ
ก็ทำให้ยอดขายของเขาตกลง
เนี่ยเขามีเพื่อนที่รู้จักกันที่ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันแนะนำว่าเอางี้ไหมล่ะ
อยากยอดขายดีปังให้ไปเช่าบูชา
ไซยักษ์ที่วัดผู้น้อยจังหวัดลบบุรี

โอ้โหใส่มาเลยใส่มาแล้ว
โอ้โ หใหญ่มาก เขาบอกว่าบูชามาปั๊บเฮ้ย เป็นไงเป็นไง
ไม่น่าเชื่อยอดขายดีคนกลับมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านเขาเนี่ยเพียบเลย
เออเป็นไปได้เหมือนกันนะ
อันนี้เรื่องของความเชื่อเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะจ๊ะ
คือไซยักษ์เนี่ยมีขนาดความยาวนะสามเมตรได้
มีเส้นรอบวงประมาณสักสองเมตรก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ถือว่าเป็นไซส์ที่ย้ายใหญ่ก็ถือว่ามาสร้างจุดเด่นสร้างจุดขายให้กับร้านร้านนี้
เอางี้ละกัน ผมว่านะโดยรวมแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจคือรสชาตินะ
อันนี้แน่นอนแล้วดูเครื่องเขาแต่ละอย่างนะคะเยอะแน่นชามไปหมดเลยอะ
เพราะฉะนั้นนะครับอย่าเชื่อแค่ที่ผมพูดไปทดลองชิมด้วยตัวเองตาม หมายเลขโทรศัพท์โทรไปเลยนะครับอืม
เบอร์นี้หรือใครอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอยู่ที่อำเภอบางแพรผมว่าลองไปชิมดู
แล้วคุณจะรู้ว่ารสชาติเขาเป็นอย่างไร

ราคาประหยัดแบบนี้ลูกค้าเยอะแน่นอนส่วนเรื่องของไซก็เป็นความเชื่อแบบไซดักปลาก็เหมือนดักเงินดักทอง
อันนี้เชื่อถือกันไปตามแต่บุคคล ครับ